อีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดแล้วก็ภาคภูมิใจให้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครับ
รายการนี้นะครับวิลาวันอภิญญาพงศ์ก็ออกมาเปิดเผยว่าอาจจะเป็นรายการที่แข่งขันชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งสุดท้ายของตัวเอง
รวมไปถึงเพื่อนร่วมรุ่นด้วยนะครับโดยทัพวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยครับเตรียมเดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้นะครับ
วันนี้ก็ฝึกซ้อมเพียงแค่ครั้งเดียวในช่วงเช้าโดยทางด้านกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์เปิดเผยว่าสภาพร่างกายของตัวเองสมบูรณ์นะครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บส่วนภาพรวมของทีมมองว่าพัฒนาดีขึ้นเรื่อยนะครับ
แล้วก็หวังว่าชิงแชมป์เอเชียคนนี้ทีมจะพัฒนาขึ้นอีกนะครับ
รายการนี้เนี่ยเธอบอกว่าอาจจะเป็นรายการสุดท้ายของตัวเองนะครับ
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรวมไปถึงผู้เล่นในรุ่นซีเนียทั้ง
ปลื้มจิตถิ่นขาวนุสราต้อมคำออนอุมาสิทธิรักษ์มริกากันทอง
แต่เธอนั้นก็หวังลึกว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้
และจะพยายามทำเต็มที่แต่จะไม่กดดันตัวเอง
รวมถึงเพื่อนร่วมทีมครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับ
สำหรับหลายคนรวมถึงกิ๊บเองด้วยอะไรอย่างนี้
ว่าชิงแชมป์เอเซียเนี่ยมันสองปีครั้ง
แล้วก็ครั้งนี้และอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยก็คิดว่าสามหกสามเจ็ด
สามสิบแปดก็ บางคนที่เขายังมีศักยภาพ
ยังอยู่เล่นได้เนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะมีอยู่เล่นต่อไป
แต่ว่าสำหรับหลายคนที่จะต้อง เตรียมที่จะพลิกผันตัวเอง
ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเชียร์
แล้วก็ไม่กดดันก็คือทำผลงานของเราให้ดีที่สุด
เหมือนกับที่เราเล่นในทุกๆครั้งที่ผ่านมาค่ะ ปีนี้น่าจะเป็นปีไฮไลท์ของพวกเธอจริงๆนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศเกาหลีใต้ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามกันทุกนัดนะครับรวมถึงสามารถชมสดผ่านทางออนไลน์ก็คือแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ได้ด้วยครับ